โอ้โหคุณผู้ชมเมื่อวานนำเสนอข่าวไป
ปรากฏว่า แม่ถูกลอตเตอรี่โอ้โหหัวล้อล่ามีความสุขมากคุณผู้ชม ยังไง
อาการของคนที่มันถูกลอตเตอรี่มันเป็นยังไงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ฉันกรี๊ดเลยค่ะเลขท้ายสองตัวศูนย์หกจำนวนยี่สิบหกชุด

ไปซื้อลอตเตอรี่มายังไม่ถึงบ้าน
แต่ที่รู้ไอ้ที่กองสลากโทรมาบอกแล้ว

ศูนย์ ยี่สิบหกชุด สองแสนหกใช่ไหม สองแสนหก แสนหกแล้ว

คุณผู้ชมนะคะยังไม่ถึงบ้าน
ยังไม่ถึงบ้านได้ไปสองแสนหกแล้ว

แม่ก็นั่งนับนะคะระหว่างแม่นับดิฉันก็ส่ง
ส่งไลน์ไปถามว่าแม่สรุปเท่าไหร่ค่ะเห็นไหมคะ
แม่กินน้ำไปนับไปโอ้โหน้ำหมดเลยอะค่ะ
ปรากฏแล้วสรุปนะคะแม่ถูกไปสี่แสนกว่าบาท

แม่บอกว่าไม่รู้เป็นอะไรตื่นเช้ามาตอนเช้านะคะ
ตอนเข้าห้องน้ำนางก็คิดถึงแต่ศูนย์หก
ปรากฏไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อใบละหกสิบห้าบาท
ซื้อใบแบบว่าใกล้ตลาดวายไงเหมาไปแบบแม่
น้องกองทัพนะคะ ลูกชายของแม่ออมจอมทัพค่ะโหคุณผู้ชมดูงานศิลปะนะคะ ที่เราโชว์ไปเมื่อวานค่ะนี่ค่ะ
สิบเอ็ด ใบค่ะรับทรัพย์ไป สี่แสนสอง อ้อ สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะ

วันนี้เป็นคนดวงดีหน้าใหม่ค่ะได้เฮกับเขาเหมือนกันค่ะ
เพราะว่ารับทรัพย์จากเลขหน้าสามตัว
ใบรับทรัพย์ไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ

อกจากนี้มีคนดวงดีหน้าใหม่มาให้เราได้อิจฉาด้วยนะ
งวดนี้ขอแสดงความยินดีกับนักร้องเสียงดีสิงโตนำโชค

เพราะว่าเจ้าตัวนั้นโพสต์อวดลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
ใบรับทรัพย์ไปเลยคุณผู้ชมค่ะสี่พันบาท
คุณผู้ชมสุดยอดไปเลยนะคะ
ดูเหมือนว่านามสกุลนำโชคของหนุ่มสิงโตเนี่ย
จะนำโชคจริงนะไม่ได้แค่เขานะ
นี่นำโชคกับปิงปองทงชัยด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ดู๒ไฟกันแล้วกันพูกไปเลยสิคะ๒ตัวเลขท้าย๒ไฟไปเลยจ้า
มาตกที่ศูนย์หกนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ เมื่อกี้หนุ่มสิงโตก็อะไรนะสอง สาม หกใช่ไหม
นะ โชค ดีนะส่งแบบนี้ ใช่ ค่ะ
ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะพวกเราก็งวดต่อไปยังมีนะคุณผู้ชมนะ

ไม่ร้องแล้วก็หลายใบอยู่เหมือนกันดิฉันก็โดดดีดงไปไม่ตรงเหมือนกันแล้วตอนนี้เฟไปแล้วคุณผู้ชมนะ